สารวงการฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับหลังจากที่ราชันเหมังอดีตนักเตะทีมการท่าเรือ
บ้านถูกไฟไหม้วอดยกหลังนะครับที่ซอยตากศิลป์ยี่สิบสาม
เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวเปิดใจกับทีมข่าวว่า
วันเกิดเหตุได้ไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนที่พระรามสามและมีญาติโทรมาบอกว่าที่บ้านไฟไหม้
ขณะเกิดเหตุมีครอบครัวอยู่ในบ้านเจ็ดคนนะครับโชคดีที่ทุกคนหนีออกมาได้ทัน
แต่ที่โชคร้ายก็คือไม่สามารถดับเพลิงได้ทำให้เพลิงลุกลามไหม้บ้านทั้งหลังในเวลาเพียง สิบห้า นาที
ซึ่งบ้านนี้ครอบครัวเช่าอยู่มาเป็นเวลา ยี่สิบ ปี ทรัพย์สินในบ้านเสียหายกว่า หนึ่งแสน บาทนะครับ
สลายไปในกองเพลิงเหลือเพียงแค่เอกสารสำคัญบางส่วนที่ติดตัวออกมาได้
และรถยนต์หนึ่งคัน ขณะที่อุปกรณ์ในการเล่นฟุตบอลทั้งรองเท้าสตาร์ท
ชุดซ้อมถูกไฟไหม้ทั้งหมดนะครับ ผู้บุคคลที่ต้องการให้ความช่วยเหลือ
สามารถติดต่อให้การช่วยเหลือได้นะครับที่เบอร์ส่วนตัวของราชัน
โอนเงินช่วยเหลือได้ที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างของหน้าจอนะครับ